แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นอีกข่าวใหญ่เป็นอีกคดีใหญ่แล้วก็เป็นเหตุ
ระทึกนะครับเมื่อตำรวจยศสิบตำรวจเอกบุกไปยิงแฟนสาวและใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
พยายามยิงตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตายตามนะฮะเป็นเหตุที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ในร้านกาแฟแห่งหนึ่งให้ได้เห็นกันนะฮะ ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนี่เป็น
กล้องวงจรปิดของร้านกาแฟซึ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วมันมีสองร้านติดกันนะคะ
คือเนี่ยค่ะเข้ามาแล้ว ฝ่ายหญิงพยายามหลบอยู่หลังอีกคนนึงนะฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยเดินมาแล้วเหมือนพูดคุยอะไรด้วยจังหวะนี้ฮะชักปืนขึ้นมา
ยิงใส่ฝ่ายหญิงไปสองนัดและจังหวะนี้ฮะยิงใส่ตัวเองบริเวณลำคอ
แล้วก็ล้มฟุบไปนอนกอดกับฝ่ายหญิง ในขณะนั้นเองทั้งสองฝ่ายยังมีชีวิตอยู่นะคุณนะ
ใช่ค่ะ ฝ่ายหญิงยังมีชีวิตฝ่ายชายก็ยังมีชีวิตนะครับ
นี่เป็นนาทีระทึกที่เกิดเหตุนะฮะ ค่ะส่วนผู้ก่อเหตุ
ผู้ชายเนี่ยเป็นตำรวจก็คือสิบตำรวจเอกอภิชาติทองไซอายุสามสิบสองปี
ส่วนแฟนสาวเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวสุมิตาชัยบุญเมือง
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวสุราธานีนะคะ เหตุการณ์เนี่ย
หลังจากที่มีการยิงกันแล้วเนี่ยนะคะและปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดค่ะ
ตำรวจสพชายาหน่วยกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบนะคะคือตอนแรกเนี่ย
ต้องนำนางสาวสุมิตาส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
ยังคงนอนหายใจรวยรินลักษณะคือบาดเจ็บสาหัสอยู่ ครับ
แต่แต่ทีนี้นะคะเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมาในช่วงที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะครับ
ส่วนตำรวจผู้ที่ก่อเหตุซึ่งมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่คอ
กระสุนเนี่ยฉลับฉลับเข้าไปที่ใบหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้
ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลชายานะคะตำรวจค่ะเก็บหลักฐานสำคัญไว้ได้
ก็คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุทีนี้ไปถามไปถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นแฟนกันก่อนเกิดเหตุเห็นตำรวจก็คือ
สิบตำรวจเอกอภิชาติค่ะมาหาฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเนี่ย
ทำงานเป็นเซลล์นะแต่นั่งทำงานอยู่ในปั๊ม
กำลังนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์นั่งทำงานอยู่ในเอ่อ
กาแฟชัยยาคอฟฟี่ช็อปเนี่ยนะคะอยู่ในปั๊มน้ำมันครับ
หลังจากนั้นเกิดการทะเลาะกันประมาณหนึ่งชั่วโมง
และตลอดหนึ่งชั่วโมงที่มีการทะเลาะกัน จากคำพูดรวมถึงน้ำเสียงเนี่ย
มันรุนแรงเป็นระยะเป็นระยะนี่คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกนะคะ
และหลังจากนั้นฝ่ายหญิงลุกออกจากชายาคอฟฟี่ช็อปเนี่ย
ลักษณะเหมือนหนีวิ่งหนีเข้าไปในกาแฟ
ร้านกาแฟด้านข้างกันซึ่งอยู่ติดกันก็คือกาแฟพันธุ์ไทย

ยายามนะเข้าไปหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์แล้วนะครับ
แล้วก็ขอให้เพื่อนช่วยแล้วก็ผู้หญิงคนนี้คือ
ผู้หญิงเสื้อสีส้มเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยนะคุณนะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนก็ช่วยไม่ได้นะครับ
แล้วก็ปรากฏภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เอกอภิชาติผู้ก่อเหตุไว้แล้วนะคะแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น
เจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะ

แล้วก็อาการตอนนี้ของสิบตำรวจเอกอภิชาติก็ปลอดภัยแล้วนะฮะ
หลังจากที่เมื่อวานเขาใช้ปืนกระบอกเดียวกันกับที่ยิงฝ่ายหญิง
ยิงกะจะฆ่าตัวตายคือยิงเข้าคอ
แต่ทีนี้ฮะถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปคือหน้าเขามันจะเป็นลักษณะเหมือนหน้าสะบัดจากแรงปืน
กระสุนมันก็เลยฉลับจากคอไปถูกบริเวณใบหน้า
ทำให้ใบหน้าของเขาเลือดอาบแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยตำรวจก็ต้องอายัดตัวไว้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปคุยค่ะไปคุยกับแม่ของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านางอำภาชัยบุญเรือง บอกว่ามาที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ แล้วก็ลูกสาวเนี่ยเป็นเซลล์ขายส่งยาตามร้านเภสัชทั่ว
ภาคใต้นี่แหละคบหากับผู้ก่อเหตุมาประมาณสามปีเห็นทะเลาะกันบ่อยและผู้ก่อเหตุลักษณะคือเป็นคนขี้หึงรุนแรง
วันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุมาหาแม่ที่บ้าน
ห่มร้องไห้บอกว่าลูกสาวแม่เป็นคนบอกเลิก
ซึ่งแม่ก็ได้ปลอบใจไปแต่แม่ก็ไม่คาดคิดว่า
จะมาก่อเหตุร้ายแรงแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้แม่บอกกับลูกสาวบอกระวังแฟนเขาจะยิงเอานะ
แม่เตือนแล้วแม่ย้ำแล้วแต่ลูกสาวบอกว่าเขาไม่กล้ายิงหรอก
พอมาถึงวันนี้นะคะที่เกิดเหตุนี้แม่ก็บอกเกิดขึ้นจนได้ก็เตือนไปแล้ว
แม่เสียใจมากนะคะเพราะลูกสาวที่เสียชีวิตเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
เป็นหัวหลักของครอบครัวส่งเสียทางบ้านทั้งหมดด้วยค่ะ